ยังไม่หมดเรื่องราวสถานที่ที่เขามีความเชื่อกันเป็นตำนานเรื่องเล่าความศักดิ์สิทธิ์ของต้นตะเคียนเนี่ย
คุณผู้ชมที่จังหวัดพิจิตรถูกเล่าขานกันมานานกว่าสี่ร้อยปีแล้ว
จะมีตำนานความเชื่อแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์ยังไงตามไปดูกันค่ะ
ต้นตะเคียนยักษ์ จังหวัดพิจิตร ตำนานที่ถูกเล่าขานมานานกว่า สี่ร้อย ปี
ชาวบ้านเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ข้างในให้โชค
ก็เห็นเป็นตัวเลข แล้วก็ไปเสี่ยง ก็ถูก ส่วนมากจะได้สองตัว
ก็เห็นเลขอะค่ะ สามสอง
ค่ะ ก็เชื่อค่ะ เชื่อมาตลอดอะค่ะว่าศักดิ์สิทธิ์
รางวัลที่หนึ่งค่ะรางวัลที่หนึ่งค่ะ
ก็ปีห้าแปดเนาะ เป็นบุญของ ของเราเนาะเราทำงานจิตอาสามานานเนาะ
คือเราก็ไม่ได้คิดอะไรเลยนะบอกเอา สองหกศูนย์หน่อยเนาะบอกเขางั้นเนาะ
วยออกแล้วนะข้างหลังก็ออกว่า

ต้นตะเคียนยักษ์รุกค้ามรดกของแผ่นดิน
ใต้ร่มพระบารมีอยู่ในบริเวณพื้นที่ของวัดหงษ์
ตำบลย่านยาว อำเภอเมืองพิจิตร จังหวัดพิจิตร
มีอายุกว่า สี่ร้อย ปี สูงกว่า สี่สิบ เมตร
และมีขนาดลำต้น สิบสาม คนโอบ สามสิบแปด คนล้อม
ชาวบ้านในตำบลย่านยาวจังหวัดพิจิตร
ขนานนามว่าแม่โหงแม่นาง
โดยในช่วงข้างขึ้นหรือวันเพ็ญเดือนหกของทุกปี
จะมีพิธีบวงสวงต้นแม่โหงแม่นาง
ซึ่งปฏิบัติสืบทอดกันมานานหลายร้อยปี
เพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขของคนในชุมชน
ปัจจุบันนี้อายุ แปดสิบเจ็ด ปีแล้ว

ก็มากราบไหว้กันทุกปี
คนโบราณก็เล่าว่า สมัยก่อนเนี้ย

แล้วมา เบียดต้นไม้ต้นตะเคียนต้นเนี้ย
ขี้เยี่ยวไม่ออกเลย ต้องมาแก้บน
นอกจากความศรัทธาของชาวบ้านที่นี่แล้ว

เชื่อส่วนบุคคลที่ว่า
ตะเคียนยักษ์อายุกว่าสี่ร้อยปีต้นนี้

นี่สามสามตัวหน้าอะไรเก้าหรืออะไรนะ

ถามอะไรนะ

ตอนแรกเข้าใจว่าหนึ่งหนึ่งศูนย์อะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ทำไปทำมาแบบเวลาเราซูมเข้าไปอะ

ความศักดิ์สิทธิ์ความศรัทธาและความเชื่อ
อันยิ่งใหญ่กว่า สี่ร้อย ปีนี้
พิสูจน์ด้วยตนเองได้ที่วัดหงส์ตำบลย่านยาวอำเภอเมืองพิจิตรจังหวัดพิจิตร